พายุโนรูไม่ได้ส่งผลแค่ฝนตกน้ำท่วมนะครับ
มันยังส่งผลต่อเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
อย่างรถบัตรคันนี้ของหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ขับรถมาถึงบริเวณปากช่องจังหวัดนคร
ราชศรีมาไปเจอฝนตกถนนลื่น
สุดท้ายเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทางแล้วบาดเจ็บตั้งสิบสี่คนนะคุณ
นี่คือส่วนหนึ่งของพายุที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมอาจจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่อาจจะน้อยลงไปด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับเป็นรถบัสแบบมินิบัสเอ็กซเรย์ของหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่
เสียหลักแล้วก็พลิกตะแคงอยู่ที่ร่องกลางถนนแบบนี้
อันนี้คือกมที่สี่สิบเจ็ดนะฮะช่วงถนนมิตรภาพก่อนถึงไร่สุวรรณฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ถ้าเกิดว่าเราจะคุ้นชินก็แถวกลางดงนั่นแหละครับที่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
คือในรถเนี่ยนะฮะมีคนมาทั้งหมดเนี่ยสิบห้านะนะรวมทั้งคนขับด้วย
คนขับเนี่ยนะฮะชื่อว่านายอำนาจภูพวงจันทร์แล้วในรถก็มีคนนั่งมาบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมสิบสี่นะฮะสาหัสหนึ่งราย
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนสิบคน
นอกจากนี้ยังมีขบวนรถกู้ภัยของร่วมกับตันยูที่จอดช่วย
ทีนี้คนขับคนขับเนี่ยเขาไม่ได้บาดเจ็บนะชื่อว่าอำนาจเขาบอกแบบนี้ว่า
เขาออกหน่วยไปตรวจสุขภาพที่หนองบัวลำพูมากำลังเดินทางกลับไปที่ปทุมธานี
พอมาถึงตรงนี้ก็อยู่ช่องเลนกลางนะนะฮะแต่ว่าฝนตกถนนลื่นครับ
ด้านหน้ามีรถบรรทุกวิ่งอยู่ข้างหน้าแต่วิ่งช้าช้าเขาก็เลยหัก
เพื่อจะออกแซงขวาขึ้นไปจากเลนกลางนะแซงไปที่เลนขวา
แล้วจังหวะที่แซงถนนมันลื่นลื่นเสร็จปั๊บมันเสียการควบคุม
ก็เลยเลยไปสู่ร่องกลางแล้วก็พลิกตะแคงลงไป
ทำให้คนที่มาด้วยบาดเจ็บไปหลายคนนะฮะก็คาดว่าอันนี้ตำรวจคาดการณ์ว่า
คนขับน่าจะหักแล้วก็แซงขึ้นไปเร็วเกินไปนะฮะ
แล้วประกอบกับฝนตกถนนลื่นทำให้รถที่คนนั่งมาเยอะเนี่ย
ควบคุมไม่ได้เสียหลักแล้วก็ตกลงไปนะฮะใน
ช่องกลางถนนเนี่ยก็เป็นช่องลึกสักประมาณ สี่ถึงห้า เมตรได้
เป็นช่องของการระบายน้ำนะครับเอาขับรถก็ต้องระวังกันด้วยนะ